ราวดีของพี่ใหม่สุคลธวาคุณผู้ชม
แล้วคนที่ส่งเธอเข้าประกวดก็คือผู้จัดการคนแรกของเธอ

แล้วไปมายังไงไม่รู้นะไม่ได้เจอกันมาตั้งยี่สิบปี
แต่พี่ใหม่มีโอกาสได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับพี่ไอซ์
ปรากฏว่าเธอทราบว่าพี่ไอซ์เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ก็เลยขอโอนเงินค่าตัวของงานในวันนั้นให้เลยสามหมื่น

มาโพสต์ชื่นชมกับการกระทำในครั้งนี้ด้วยอย่าไปคิดว่าเป็นการสร้างภาพที่ไม่ดีสร้างภาพดีๆเนี่ยดีแล้วถูกไหม ใช่ค่ะจริงๆแล้ววงการบันเทิงเนี่ยอยู่กันได้นานๆเพราะว่าถ้าคุณมีความสามารถ หนึ่ง ใช่
อีกอย่างก็คือความกระตันยูไม่ลืมบุญคุณคนที่นำพาคุณเข้าสู่เส้นทางนั่นเอง